ผู้หญิงคนนี้กำลังจะข้ามถนนแล้วสาวสองมาจากไหนไม่รู้

เธอกำลังจะข้ามถนนมาแล้วข้างหลังมาแล้วข้างหลัง
โอ้โหถีบยอดหลังเลย
นะฮะเพราะถ้าขันหน้ามาเป็นยอดอกเธองงฮะ
งงครับเอามือจับโดนบริเวณที่โดนถีบดูคุณวรพรดูโอ้โห ถีบสูงจริงๆ ค่ะ

โพสต์คลิปขณะที่สาวสองคนหนึ่งนะครับ
เสื้อสีดำกางเกงขายาวสีดำ
ปรีเข้าไปหาพี่ผู้หญิงที่กำลังจะข้ามถนนแล้วถีบเข้าไป
หัวทิ่มเกือบล้มอะนะฮะ
โพสต์ลงในกลุ่มอุดรมีด่านมีหมอลำงานบุญมีเหตุการณ์ต่างบอกด้วย

ฝากเตือนพี่น้องชาวอุดรนะระวังระวังนะ
ผู้ก่อเหตุเดินไปทั่วนะที่ผ่านมาถีบมอเตอร์ไซค์ล้มมาแล้ว
ล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปจุดนี้ฮะ
แล้วไปพูดคุยกับนายยิ่งยศอินมียืน
เขาเป็นเจ้าของร้านขายนาฬิกาเล่าบอกว่าผู้ก่อเหตุนะ
เป็นสาวสองครับสติไม่ค่อยดีชอบเดินพูดคนเดียว
เอะอะโวยวายเอะอะโวยวายนะครับ
ว่างเมื่อไหร่แล้วชอบทำร้ายร่างกายผู้หญิงฮะ
เตะไล่ตีคนนู้นคนนี้บ้างนะครับครับ ครับผมครับส่วนมากเขา
จะไปไปไปอยู่ที่ไหนครับ หน้าเซ็นทรัล แถวตลาดอีสานด้วย แล้วเขาจะไปนอนที่ไหน อ๋อเป็นคนเร่ร่อนเนาะ แถวหน้าเซ็นทรัลครับ แล้วก็จะเดินป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้แหละครับ ใช่ครับแถวตลาดอีสานด้วยครับ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ใช่ครับคนเร่ร่อนครับ
ก็ควรจะเอาไปบำบัดรักษานะครับครับ

ก็ไม่รู้ว่าเขาจะก่อเหตุหนักขึ้นกว่าเก่าไหมนะครับ